และปีนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่สิบตัวแทนคนไทย
ได้เข้าร่วมแข่งขันยืนมาราธอนแปะรถชิงรถ
ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ โดยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วค่ะ

คนไทยของเราที่เข้าร่วมแข่งขัน
มหาภูมิพลอดุลยเดชติดตัวไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน
เพราะเขาบอกว่าปีนี้จะทำให้เต็มที่
จะทำให้ดีที่สุดถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามได้จากคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
การแข่งขันยืนแตะรถให้ได้นานที่สุด
หรืองานแตะรถชิมรถครั้งที่ สิบห้า
ที่ประเทศสิงคโปร์เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
สากลภูมิเลิศหนึ่งในทีมคนไทย
ที่ลงแข่งขันแตะรถชิงรถในปีนี้

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อเป็นพลังและเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ให้มีแรงสู้จนถึงที่สุด
โดยตั้งใจว่าการแข่งขันครั้งนี้

และชื่อเสียงของประเทศไทย
พกติดตัวตลอดเวลาครับ ผมพกรูปนี้ติดตัวตลอดเวลาครับผม เป็นปีที่คนไทยสูญเสียครับ พวกผมจะทำเพื่อพ่อหลวงของเราครับ
พวกผมจะพยายามทำเพื่อพ่อหลวงของเราครับผม
ลงสนามแข่งตัวแทนคนไทยทั้งสิบคน
ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งแสดงความไว้อาลัย

และร่วมใจติดริบบิ้นสีดำที่แขนเสื้อ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

สำหรับการแข่งขันแตะรถชิงรถเป็นการพิชิตความอึด

ห้ามหลับห้ามนั่งต้องรักษาฝ่ามือ

แตะให้เต็มฝ่ามือห้ามออกนอกสติ๊กเกอร์
ใครทำผิดกติกาจะถูกปรับออกจากการแข่งขันทันที
เพื่อชิงรางวัลรถยนต์มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
โดยในปีนี้มีทัพผู้เข้าแข่งขัน
ร่วมประลองความอึดมากถึง สี่ร้อย คนจาก เก้า ประเทศ
พัทรพรศรีหาโคตรอีกหนึ่งตัวแทนคนไทยที่เป็นผู้หญิง
และเป็นปีแรกที่ได้ลงแข่งขัน

โดยสวมจงกระเบนในการแข่งขันด้วยค่ะ
เพราะใส่สบายและยังเป็นการเผยแพร่เอกลักษณ์ไทย

การที่ใส่ผ้าไทยมาในกลุ่มของคนที่

เรารู้สึกว่าเราได้นำความเป็นไทยมาให้เขาได้รับรู้ว่าเราเป็นคนไทย
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนไทย

ได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องความสามัคคีมาใช้ในทีม
เน้นการให้กำลังใจกันในทีม
ให้ยีนแตะรถได้นานที่สุด
สถิติของคนไทยคนสุดท้ายที่มือหลุดจากรถในปีที่แล้วนะคะ
ทำเวลาได้ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ชั่วโมง
ส่วนในปีนี้คนไทยจะอึดทำลายสถิติได้หรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดขอบสนาม
รายงานความเคลื่อนไหวกลับไปอีกครั้งค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน